เลยดีกว่าทายาทตลกชื่อดังค่ะ
เด็กหญิงแตงไทยนะคะลูกพ่อแจ๊ดชวนชื่น
อย่างที่ทราบเนี่ยค่ะเราเคยสัมภาษณ์มาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าน้องอยากเป็นตลกตามรอยคุณพ่อ
ปล่อยจังหวะมุกโบ๊ะบ้าโบ๊บะนางก็ฝึกแล้วก็วนไปแบบนี้

ซึ่งนะคะตอนนี้ก็อายุเจ็ดขวบแล้วนะคะ
ก็คือน้องแตงไทยก็เริ่มเรียนรู้เทคนิคการเล่นมุกต่าง
เพื่อที่จะฝึกปลือฝีมือให้ เป็นตลก สมใจเนี่ยแหละ ค่ะ อยากถูก ตั้งเย็นอยาก เสี่ยง
ซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมไปถึงพี่ในบ้านเนี่ยแหละค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะเราดูคลิปมาหลากหลายแล้วล่ะค่ะ
เป็นการซ้อมแบบมีลูกคู่มีเพื่อนแบบคุยเล่นปล่อย

อ่าใช่แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมน้องแตงไทยพัฒนา skill แบบไหนรู้ไหมคะ

วหน้าวงคนเดียวเลย ปล่อยมุกโบ๊ะบ้าพูดคนเดียวแล้วฮาจริงๆ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าน้องแตงไทยเนี่ยโอ้โหเขาเรียกอะไร skill มาละ
อนาคตเนี่ยนะคะเป็นตลกดังแน่นอนไปดูกันหน่อยค่ะ
หลอดไฟ ไมโครโฟน พอมั่งไม่พอมั่ง ไลปอด มอนโคไฟ พังหม้อไปพังหม้อ กึ่งเนี่ย กองเสีย กามเสีย กูเป็น เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์เป็นหู้ กาดำ กาขาว กากัดกับหมู กากินของหมู ดำดา กาวคา กูกัดกับหมา กูกินของหมา อุ้ยเนี่ยแบบ
นี่เพิ่งเจ็ดขวบเองนะคุณผู้ชมเพิ่งฉลองวันเกิดไปโอ้โหรับมุกได้โบ๊ะบะขนาดนี้เลย
อันนี้เป็นเสียงคอปเวอร์ของพี่บอลเชิญยิ้ม
ใช่นะคะแล้วก็เป็นจังหวะแบบปล่อยมุกที่แบบเด็ดดวงจริงนะคะ
นอกจากจะจำมุกได้แล้วนะคะ จังหวะแบบลูกคอ เขาเรียกจังหวะ

เราเชื่อนะคะว่าน้องแตงไทยจะเป็นตลกชื่อดังตามรอยคุณพ่อแน่นอน
แล้วต้องบอกนะคะว่าแต่ละคลิปเนี่ยคือตั้งกล้องแล้วอัดเอง
แล้วเรียนรู้เองนะคะคือคุณแจงภรรยาหรือแม่ของน้องแตงไทยเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
คือไม่ได้ไปสอนนะคือเขาชอบเองแล้วเรียนรู้เองแล้วก็ทำคลิปแบบนี้ฝึกไปเรื่อย
ตอนที่จังหวะแบบโยกอะไรอย่างนี้ไม่ได้ก็เอาใหม่

แต่งไทยช่วยว่างมาสอนพี่แจ๊คกันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม